กรณีเจ้าสาวที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ที่หายตัวไปในคืนวันแต่งงานตอนสิ้นปี

บอกว่าจะไปกดเงินสินสอดแล้วหายไปเลย
พ่อแม่ก็ร้อนใจตามหามานานแล้วก็ยังไม่เจอ

ล่าสุดมีข่าวออกมาจากทางเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยนะคะ

บอกพ่อกับแม่ว่าตอนนี้เพื่อนปลอดภัยดี
แต่ขอเวลาทำใจก่อนเดี๋ยวจะกลับบ้าน
จากกรณีที่นางสาวจินดารัฐชินรำหรือว่าหมวยอายุ ยี่สิบสาม ปี
เจ้าสาวที่หายตัวไปปริศนาจากบ้านพัก

ตำบลเมืองแก่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
คืนวันแต่งงาน สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ทำให้เจ้าบ่าวคือนายสมบูรณ์หอมจันทร์อายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยรอเกอร์

ทุกคนเป็นห่วงเกรงว่าเจ้าสาวจะได้รับอันตราย
เพราะว่าเจ้าสาวขี่รถจักรยานยนต์ไปกดเงินสินสอด
เจ้าบ่าวโอนมาให้ในบัญชีธนาคาร สามหมื่นสองพัน บาท
ที่ตัวเมืองอำเภอสตึกนะคะ
ซึ่งห่างจากบ้านไปประมาณยี่สิบกิโลเมตร
คือเมื่อวานนี้ครอบครัวญาติพี่น้องก็พึ่งไสยศาสตร์ตามความเชื่อค่ะ
ไปดูดวงกับหมอหมอดูหมอศัยศาสตร์บอกว่า
เจ้าสาวยังปลอดภัยดีเพื่อนรู้แต่ไม่ยอมบอก
คาดว่าไม่เกินเจ็ดวันเดี๋ยวจะกลับบ้านมาเอง
กระทั่งล่าสุดนะคะวันนี้เนี่ยได้รับข่าวดีจากเพื่อนของเจ้าสาวแล้วล่ะ
โทรศัพท์มาบอกกับทางครอบครัว
บอกว่าตอนนี้เจ้าสาวปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วง

แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าอยู่กับเพื่อนคนไหนพักที่ใดแล้วก็อยู่บ้านตรงไหน
แต่บอกเพียงว่าเจ้าสาวขอเวลาทำใจก่อน
เมื่อพร้อมแล้วจะเดินทางกลับบ้านเอง
ซึ่งก็ตรงกับคำทำนายของหมอดูก่อนหน้านี้ค่ะ
ที่บอกเอาไว้ว่าไม่เกินเจ็ดวันหรอกเดี๋ยวก็กลับบ้านมาเอง
น้าสาวเจ้าสาวเนี่ยนะคะบอกว่าแม้จะได้รับข่าวดีจากเพื่อนแล้วก็ตาม

อยากเจอตัวหลานก่อนอยากเห็นหลานกลับมาบ้านอย่างปลอดภัย
หากหลานทำใจได้แล้วก็ขอให้รีบกลับบ้านทันที
เพราะว่าสงสารพ่อแม่เหลือเกินที่ต้องทุกข์ทรมานใจ
กินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะเป็นห่วงลูกสาว
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นขอให้กลับมาพูดคุยกัน
ทุกคนพร้อมจะให้อภัยค่ะ ก็บ่สบายใจแล้วเนาะ
เห็นหยังพ่อแม่เขาบ่มีผู้ใดว่าดอกทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนั่นล่ะ ก็ให้อภัยทุกคนนั่นล่ะ ส่วนทางด้านของป้าเจ้าสาวเนี่ย
ว่าถ้ากลับมาแล้วก็ขอให้สองคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันก็คือกับเจ้าเจ้าบ่าวนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยรักกันมากไม่เคยทะเลาะกัน
หลานสาวก็เป็นคนดีไม่ค่อยพูดดังนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้มาพูดมาคุยกัน
เป็นการตัดสินใจหลบหนีเนี่ยแบบนี้ทำให้ทุกคนยิ่งเป็นห่วง
โดยเฉพาะพ่อแม่แล้วก็เจ้าบ่าวนั่นเองนะคะ
ก็เดี๋ยวรอเธอมาชี้แจงกันแล้วกันนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ค่ะ